ขนส่งไม่

ไม่รู้เรื่องเลย

ขู่ว่าอะไรนะ ครับผม
เขาขู่ว่า ถ้าโดนจับ

เป็นระบบที่
ไม่รู้เรื่องที่เราล่อซื้อใช่ปะ

คือว่า ผิดถูก

คูณคูณมาแล้ว เป็นคูณ

เราคือขับรถอยู่เราจะแก้ปัญหา ยังไง กับ ตรงนี้ สามร้อย เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา พี่พี่พี่ลองแนะนำนะ
ถ้าสมมติอะเราเราเนี้ยเราจะแก้อะไร
ทั้งทั้งที่ ไอ้ ไม่ มี มีอะไรอยากฝากถึงภาครัฐไหม
อูเบอร์มันมันมันมา
มันมาตั้งสองสามปีก่อนที่ผมจะมา แต่ไม่ก่อนหน้านั้นทำไมไม่แก้ปัญหาให้มันจบจบไป
ครับคือว่าอย่างเงี้ยคนมาที่หลังเงี้ยถ้ามาเจอข่าวเงี้ยแล้วเขาลงทุนมาอะไรอะไรเงี้ย แล้วเขาจะอยู่ยังไง

เขาจะมาอยู่แล้วระบบแท็กซี่ก็ยังปฏิเสธลูกค้าอะไร
พูดง่ายๆ Uber มันไม่ค่อยมีปัญหา แม้กระทั่งไปสนามบิน มันก็เข้าคิว
ไปปุ๊บเราก็ไปรับเลยไม่เหมือนรถที่ไปจอดรอกันสามสี่คันผมไม่เห็นเขาจับ
ใช่ไหมที่ซ้อนสามอะจริงอะการนัดหมายแบบ Uber ผมว่ามันเป็นระบบที่ดี
แต่ ไม่ยอมมาบริหารอย่างสนามบินที่สังเกตเลยทำไม ทำไมเขาไม่ต้องรอคนก่อนแล้วถึงไปรับใช่ไหม ตรงสะพานลอย สะพานลอย มีอะไรอยากฝากถึงภาครัฐไหม ก็คือ
แก้ให้มันมันมันเต็มเต็มรูปแบบ
เลยครับว่ามันมันเป็นยังไงหรือให้เขาทำยังไงให้มัน
ใช่ว่าให้อยู่แบบลอยๆต้องมามาขับต้องระแวงตรงนู้นไม่ปลอดภัย

อย่างอะ เพราะเราลงทุนแล้วอะ อืม อืมก็นั่นเราจะทำยังไงครับ ครับ มันก็มีแล้วเนาะ กลับตัวก็ไม่ได้แล้ว